คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้วิถีชีวิตของพวกเราเอง
ส่วนใหญ่ก็อยู่นอกบ้านนะครับทำงานนอกบ้าน
ทำให้ตรงนี้กลายเป็นช่องโหวตช่องทางให้คนร้ายสามารถเข้าไป
รกรรมทรัพย์สินภายในบ้านได้แต่ว่ามีทางเลือกให้กับคุณผู้ชม
ในการทำประกันภัยจุรกรรมนะครับเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
ทำให้เรานั้นอุ่นใจในการไปทำงานนอกบ้านได้
ประกันภัยแบบนี้จะมีรูปแบบอย่างไรมีความคุ้มครองอย่างไร
วันนี้เรามาคุยกันกับคุณพิสมัยวิพัฒน์ครุฑครับ
เข้ามาแนะนำสดพร้อมกันนะครับคุณพิสมัยสวัสดีครับ

ประกันภัยจุลกรรมนั้นหมายความว่าอย่างไรแล้วคืออะไรครับ
การประกันภัยโจรกรรมนะคะก็คือการโอนความเสี่ยงภัย
มาให้กับบริษัทรับประกันวินาศภัยนะคะ
ให้ความคุ้มครองในกรณีที่ทรัพย์สินที่จัดเก็บอยู่ในสถานที่เอาประกันภัยเนี่ย
ได้รับการสูญเสียสูญหายไป
นะคะ อันเกิดจากการที่ถูกคนร้ายเข้าไปในภายในอาคารสถานที่นะคะครับ
ทรัพย์สินที่ว่านี้ที่เอามาทำประกันภัยได้
ก็เช่นอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆนะคะ
เครื่องใช้สำนักงาน อุปกรณ์ไฟฟ้า
เครื่องจักรสต็อกสินค้านะคะ
นอกจากตัวทรัพย์สินที่ได้รับความคุ้มครองแล้วเนี่ยนะคะ ครับ
ตัวสถานที่ที่จัดเก็บนะคะที่ถูกคนร้ายบุกรุกเข้าไป
ใช้กำลังเข้าไปงัดแงะนะคะทำให้ตัวสถานที่เสียหายด้วยเนี่ย
ตัวนี้ก็ได้รับความคุ้มครองด้วยจากกรมธรรม์ประกันโจรกรรมประเภทนี้ค่ะ
การทำประกันภัยแบบนี้คุ้มครองครอบคลุมอย่างไรบ้าง
ถ้าเกิดว่าผมสนใจแล้วไปทำแล้วเนี่ยจะรับการคุ้มครองอย่างไรบ้างครับ
ก็มีลักษณะของความคุ้มครองแบ่งออกเป็น สาม ระดับนะคะ
ระดับแรกเราเรียกว่าจรหนึ่งนะคะก็คือให้ความคุ้มครองในกรณีที่
ลักทรัพย์โดยปรากฏร่องรอยงัดแงะ
ก็อย่าง ที่เรียนนะคะ คือสถานที่จะต้องได้รับความเสียหายด้วยครับ
จากการที่คนร้ายที่เป็นผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องกับผู้เอาประกันภัย
ผู้เอาประกันภัยไม่รู้จักไม่ใช่คนในครอบครัวนะคะ

เข้าไปในอาคารแล้วก็มีร่องรอยของการอาคารเสียหาย
แล้วก็ของภายในสูญหายไปนะคะ
นี่เป็นระดับแรกที่เรียกว่าจรหนึ่ง
ระดับที่สองก็คือนอกจากลักทรัพย์ที่ปรากฏร่องรอยงัดแงะแล้ว
ก็ยังมีในเรื่องของการชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ด้วย
ชิงทรัพย์ก็คือว่าใช้กำลังประทุษร้ายนะคะ
มีคนร้ายหนึ่งคนสองคนนะคะ
ใช้กำลังประทุษร้ายชิงทรัพย์ไป
อีกประการหนึ่งก็คือเรื่องของปล้นทรัพย์นะคะ
กรณีที่มีคนร้ายมากกว่าสามคนขึ้นไปนะคะ

อันนี้คือจรสองนะคะครับ
สุดท้ายเป็นระดับที่ที่ครอบคลุมกว้างขวางที่สุดนะคะ

จรสามนี่ทั้งลักทรัพย์ ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์นะคะ
จะปรากฏร่องรอยงัดแงะหรือไม่ปรากฏก็ตาม

บริษัทนโยบายของการรับประกัน
พิจารณารับประกันภัยของแต่ละบริษัทประกันภัยนะคะ
ที่จะดูว่าจะขยายความคุ้มครองให้ในระดับใดนะคะ
ครับทีนี้ถ้าเกิดว่าผู้ที่สนใจทำประกันเสร็จแล้วนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยบ้านถูกคนร้ายโจรกรรมไป
สิ่งแรกที่ผู้ที่เป็นผู้เสียหายต้องทำ

ก็นึกถึงบริษัทประกันภัย แจ้งบริษัทประกันภัยทันทีเลยนะคะ
หลังจากนั้นก็สำรวจความเสียหายว่ามี
ทรัพย์สินอะไรของท่านสูญหายเสียหายไปบ้างนะคะ
แล้วก็รีบไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าเพิ่งเคลื่อนย้ายทรัพย์สิน
หรือว่าเก็บคงสถานการณ์ของของที่เกิดเหตุเอาไว้

เนื่องจากว่ารอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปสำรวจความเสียหายก่อนนะคะ
หลังจากนั้นก็ดำเนินการนำส่งสำเนาประจำวันนะคะ
แล้วก็แสดงหลักฐานเอกสารต่างๆรวมถึงรูปภาพนะคะ
ถ้าจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายต้องซ่อมแซมบ้าน
ต้องเปลี่ยนกระจกหรืออะไรทันทีเนี่ย
ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐานนิดนึงนะคะครับ
หลังจากนั้นก็รวบรวมแล้วก็ส่งให้กับบริษัทประกันภัยนะคะ
เพื่อดำเนินการในขบวนการของการพิจารณาชดใช้ต่อไปนะคะ ครับ

เป็นรองภูมิในการธุรกิจสถาบันการเงินกรุงเทพ

เป็นการป้องกันความปลอดภัยจากคนร้ายที่ไป
รกรรมทรัพย์สินในบ้านของคุณผู้ชมนะครับ